คุณแม่ อาการล่าสุดของลูกชายเป็นยังไงบ้างครับเนี่ย
ตอนนี้ก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่ค่ะพี่อุ๋ย
ครับอยู่อยู่โรงพยาบาลไหนครับคุณแม่
ตอนนี้น้องรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาค่ะ
คุณหมอบอกว่ายังไงบ้างครับคุณแม่กระสุนเข้าตรงไหนอะไรยังไงบ้างครับ
กระสุนก็น้องก็โดนแถวบริเวณลำคอค่ะก็เอ่อก็ยังมีในส่วนอื่นอีก
ตามร่างกายก็ยังอีกหลายจุดอยู่แต่ว่าณเวลานี้คุณหมอรักษา
ในจุดในที่สำคัญก่อนค่ะก็คือแถวบริเวณลำคลอง
ซึ่งค่ะเอากระสุนลูกปืนคือเอาออกมาแล้ว
แต่มันก็คือยังไม่หมดนะคะพี่อุ๋ย
แต่ว่าจุดหลักคือคอใช่ไหมฮะ

ตอนนี้ก็คือยังต้องยังต้องรอดูอาการก่อนรอการช่วยเหลือ
ใช่ค่ะก็คือต้องต้องดูกันตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอะค่ะพี่อุ๋ม
คุณแม่ได้คุยกับเพื่อนของลูกชายที่ไปด้วยกันในวันเกิดเหตุไหมครับคุณแม่

เพื่อนของน้องว่ายังไงบ้างมันเกิดอะไรขึ้นวันนั้นคุณแม่เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ
ก็คือเรื่องของเรื่องน้องออกจากบ้านมาประมาณแปดโมงเช้า
เพื่อนไปรับแล้วก็น้องก็เอารถไปจอดกันทุกวันอยู่นะพี่
ซึ่งน้องจะต้องนั่งไปโรงเรียนแบบนี้อยู่ตลอดก็คือ
ที่โรงเรียนไปทำซุ้มให้รุ่นพี่ที่โรงเรียนค่ะรับรับปริญญา

คราวนี้ซึ่งจังหวะที่น้องลงมา แล้วจะไปขึ้นรถ
เมคันใหม่แล้วทุกคนก็คือเดินกันไป

คนร้ายมอเตอร์ไซค์มาถึงก็กระหน่ำยิงไปเลย
ก็เลยแม่ก็ไม่รู้สาเหตุว่ายิงน้องทำไมน้องก็ไม่ได้แต่งกายอะไรนะคะคือใส่เสื้อยืดปกติกางเกงปกติแบบนี้เลยเสื้อยืดกางเกงยีนอะไรแบบนี้เลย อ่า
เพื่อนเพื่อนที่ไปด้วยกันเรียนปีหนึ่งเหมือนกันไหมคุณแม่

ก็มีปีหนึ่งก็มีรุ่นพี่ก็มีไปด้วยกันสามสี่คน

พื่อนของน้องที่ใส่พวกเสื้อสีเข้ม

จะใส่เสื้อยืดเสื้อสีขาว

ในกลุ่มของน้องนะคะไม่มีช็อปค่ะ มันเกิดอะไรขึ้นฮะตำรวจเขาได้บอกความคืบหน้าไหมครับว่าเขา
สันนิษฐานว่าอะไรไอ้คนที่มายิงมันคือใครฮะเป็นเป็นคู่อริต่างสถาบันหรือว่าเป็น
เป็นใครอะไรยังไงคะคุณแม่ เออตอนคือตอนนี้แม่ก็สรุปไม่ได้ค่ะต้องรอ
ทางเจ้าหน้าที่อย่างเดียวเลยเพราะว่าจะว่าคู่อลิไหม
คือลูกแม่ไม่เคยมีศัตรูที่ไหนลูกแม่เป็นเด็กเรียนลูกแม่
ก็ได้โควต้ามาพี่อุ๋ยสอบติดที่นี่ก็ได้โควต้า
สอบติดเข้ามารุ่นพี่ที่รั้วมหาลัยของอุเทรนถวายก็คือสอนน้องดีมาก
เพราะว่าอยากมีอนาคตที่ดีมีเงินเดือนเยอะเงินเดือนสูง

น้องไม่เคยมีเรื่องทะเลาะวิวาสอะไรเลยนะคะพี่
อ่าคุณแม่ก็เลยบอกอยากขอความเป็นธรรมให้ลูกชายว่ามัน
ลูกไม่ได้เป็นคู่อลิลูกคือผู้ถูกกระทำอย่างนี้ใช่ไหมคุณแม่
ลูกแม่เป็นผู้ถูกกระทำก็เหมือนคุณครู

ลูกแม่ก็ไม่รู้อิโน่อีเหน่ว่าใครมาทำเขาทำเขาทำไมทำเพราะอะไร
ทำไมถึงทำแม่ก็สงสัยว่าทำไม
เพราะว่าถ้าลูกแม่เขามีอลิมีศัตรูที่ไหนคนเราสัญชาติยานอะ
ถ้าเราไปก่อเหตุไว้เราต้องระมัดระวังตัวถูกไหมคะ

ค่ะแต่อันนี้น้องก็คือขึ้นรถเมย์ปกติก็เดินตามสบายชิว
คือเดินปกติเลยพี่ไม่ได้ระวังอะไรถ้าดูจากในคลิป

ซึ่งไปโรงเรียนก็คือจะไปแบบนี้ตลอด
แค่มีโทรศัพท์เครื่องเดียว
ก่อนหน้านี้น้องหยอดเคยเคยมีเรื่องราวอะไรทำนองแบบนี้ไหมฮะคุณแม่แบบ

สืบที่โรงเรียนตั้งแต่น้องอนุบาล
จบมัธยมจนจบช่างจบเทคนิคจนไปเข้ามหาลัยเนี่ย
พี่อุ๋ยมาสืบถามอาจารย์ทุกระดับสายชั้นได้เลย
ได้เลยว่าลูกแม่เป็นเด็กยังไงพฤติกรรมยังไง
นิสัยยังไงครับเพื่อน
เป็นยังไงเกรดการเรียนเป็นยังไงลูกแม่ได้โคต้าเรียนทุกปีตั้งแต่มหาลัย
คุณแม่แทบจะต้องเสียค่าใช้จ่ายให้ลูกเลยในการเรียน
เพราะลูกแม่สามารถสอบได้ทุนเรียนตลอด

ค่ะลูกแม่เป็นนักเรียนได้ได้ทุนตลอด
นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำ
ก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ
แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ